คดีที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสามคนเนี่ย
มันก็ทำให้เกิดความสับสนแล้วว่าตกลงใครพูดจริงพูดไม่จริง

จนถึงขั้นก็ต้องไปท้าสาบานกันคล้ายกันเลย
แต่คราวนี้เขานัดกันที่วัดพระแก้ว

ก่อนที่จะสาบานก็โอ้โหทะเลาะกันแล้วค่ะลองดูค่ะ
พูดเลยดีกว่า ถามหน่อย ละอายใจตัวเองบ้าง ถาม ฉันจะพูดน่ะฉันกลั่นกรอง เออ อย่ากับหนูอย่ากับหนู พี่อะ
โถเออหนูใช่หนูมัน
เก่งเพราะหนูมันร่าเริง

ถึงให้พวกมึงหลอกได้ไง
หลอกใคร เพราะกว่านี้หน่อยนะ เขาก็โมโหเป็นเหมือนกัน อ้าวโมโหนี่ไง จะโมโหอะไร เอออย่า

ใช้สติไม่ต้องไม่ต้องใช้กำลังใช้สติไม่ต้องใช้กำลัง

เอาไหมกูเอาฉลากออกให้เขาดูอะเปล่า

หลักฐานที่กองฉลากไม่มีเธอยังลั้น

มันมามันมาหลายรอบ เออเออนั่นแหละเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นั่นแหละ ฟังเถอะเขาด้านยิ่งกว่าถนนซีเมนต์อีก เออ ขออีกสักนิดได้ไหมมันมีเลือดไหม เหรอ พี่ติ๋วนะ พี่
ถามตัวเองซะ ฉันไม่ถามฉัน
หรอกฉันรู้แก่ใจอย่ามาถามหนูเพราะว่าหนูอะเป็นคนถูกต้อง
หนูไม่แคร์ ฉันก็ไม่แคร์ อืมนั่นแหละ แต่ฉัน
คร์ครอบครัวมากกว่าที่จะไปแคร์ อ้าว พวกพี่เอาไปนะ

บาทคืนมา เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าสิบบาทคืนมา ทอนห้าสิบบาท ก็บอกว่าให้ยังไม่ใช่เหรอ เออก็บอกว่าให้เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะซวยกัน
นี่ก่อนสาบานนะ ผู้สื่อข่าวต้องช่วยกันห้ามอะค่ะนักข่าว เต็มไปหมดเลยนะคะ ครับ
คือทั้งป้าติ๊นกับป้าติ๋วกับป้าดาเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขายังไม่มีเงินไม่มีเงินสักบาทไปขึ้นเงิน
ยังไม่ได้ขึ้นเงินอะไรเลยเนี่ย เนี่ยค่ะแต่ป้าติ๊นก็ยืนยันว่าเนี่ยตัวเองถูกยักยอกไป
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองปีซ้อนจริงเนี่ยนะคะก็เถียงกันอยู่ข้างวัดพระแก้ว
ก่อนที่จะเข้าไปจุดทูปสาบานกันนะคะทีนี้มาดูการเริ่มต้นในการสาบานกันหน่อยคุณผู้ชมคะ
ติ๋วกับป้าดาเริ่มก่อนนะคะก็คือจุดทูบคนละสามดอกเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์

กล่าวอัญเชิญองค์พระแก้วมรกฏสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเป็นสักขีพยานในพิธีสาบานครั้งนี้
ส่วนป้าติ๊นจุดทูบสิบหกดอก
บอกว่าเป็นการอัญเชิญเทวดาทุกชั้นฟ้ามาเป็นสักขีพยานเหมือนกัน
ลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ ข้าพเจ้านางเรวดีหาแก้วขอเชิญเทพเทวดา ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินลงมาเป็นสักขีพยานในครั้งนี้จะเป็น พระอินทร์พระพรหมยมยักษ์คนทันนาคา
แม่พระพายแม่พระเพิงแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพศพพญายมราชนายนิรยบาลเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่สิริพุทธอำมาตย์เทวดาเบื้องต่ำตั้งแต่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิก
จนถึงพระควพรมชั้นสูงสุด
พระภูมิเจ้าที่ทั้งที่เป็นผีบ้านผีเรือนทั้งที่บ้านและที่ทำงาน
นี่อันนี้ยังไม่ได้สาบานใช่ไหม ยัง
คุณภาคภูมินี่ยังไม่ใช่คำสาบานนะ
นี่เป็นแค่บทอัญเชิญเทพยดามาเป็นสักขีพยาน
นี่คือป้าติ๋นนางเรวดีหาแก้ว
คนที่กล่าวหาทั้งป้าดาป้าติ๋ว
ว่ายักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปสองงวดสองปีเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยพระติ๊นก็จุดทูปอีกหนึ่งดอก
ก็มีโพยค่ะเป็นข้อความคำสาบานของตัวเองแล้วก็เริ่มสาบาน

ฝั่งป้าติ๋วป้าดาก็จุดทูปแล้วก็กล่าวคำสาบาน
โพยที่ตัวเองเอามาเหมือนกันนะคะ ครับ หากข้าใส่ร้ายนางจรูญและนางสุดารัตน์ขอให้วิญญาณอันชั่วร้ายทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ จงมารุมทำร้ายข้าขอให้ข้าถึงแก่ความตายภาย
ข้าไม่ได้ใส่ร้ายพวกเขาทั้งสองคนขอให้เขาฆ่าพบแต่
สุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้านางสุดารัตน์และนางจรูนโกงข้าไปจริงขอให้เขาเป็นบ้า
และติดคุกไปในที่สุด และขอให้วิญญาณชั่วร้ายทั้งหลายจงรุมล้อมทำร้ายพวกเขา ไม่ว่าจะกินข้าวกินน้ำขอให้กลับกลายเป็นยาพิษปลดชีวิตของพวกเขาภายในเจ็ดวันสามวัน ขอผลแห่งคำสาบานนี้จงบังเกิดผลในเร็ววันด้วยเถิดสาธุสาธุแล้วห้ามกลับคำสาบานสามคนนี้ไม่มีการที่จะมากลับคำสาบานในภายหลังได้
ข้าพเจ้าไม่เคยถูกหวยสามสิบล้าน และ ได้ให้การกับต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน ด้วยความสัตย์จริง
หากข้าพเจ้าโกหกขอให้มีอันเป็นไปแต่หาก หากข้าพเจ้า มิได้โกหกขอให้ผลแห่งกรรมจนจนโดนบันดาลให้ ผู้ที่คิดร้าย กับข้าพเจ้า
จงมีอันเป็นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ข้าพเจ้าสุดารัฐ ข้าพเจ้าขอสาบานต่อหน้าพระแก้ว

จนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ว่าข้าพเจ้าไม่เคยถูกหวยสามสิบล้านเลย
และได้ให้การต่อเจ้าหน้าที่พนักงานด้วยความสัตย์จริง หากข้าพเจ้าโกหก
ขอให้มีอันเป็นไปแต่หากข้าพเจ้ามิได้โกหก
ขอให้ผลแห่งกรรมจงโดนบันดาลให้ผู้ที่คิดร้ายกับข้าพเจ้า
จงมีอันเป็นไปด้วยเถิด สาธุสา
เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าไม่เบานะคำสาบาน
ใช่ค่ะแล้ววัดพระแก้วนะคะคุณภาคภูมิเนี่ย
จากนั้นนะคะป้าติ๋วหรือว่านางจรูนนะคะแล้วก็ป้าดาหรือว่านางสุดารัฐก็กรวดน้ำด้วย
แล้วก็บอกกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะว่าตอนกล่าวคำสาบานเนี่ยนะ
รู้สึกเหมือนมีลมพัดมาวูบหนึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์แน่นอน

แล้วก็บอกด้วยว่าที่เดินทางมาวันนี้ก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายผิดแล้วก็ไม่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตามที่ป้าติ๊นกล่าวอ้างค่ะ
พูดกับเขาเลยเธอมันบ้าพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องถ้าคนดีก็ต้องคุยกันรู้เรื่อง
ป้าถึงบอกผู้หญิงคนนี้หิวเงินมาก ถึงได้มาตะครุบป้าคิดว่าป้าเนี่ยร่ำรวยมากที่สามารถจะให้เขาได้อะ
คนเราถ้าไม่หิวเงินไม่ทำกับเพื่อนฝูงแบบนี้หรอกวันนี้ป้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจและป้าจะพูดทุกอย่างที่ป้ารู้
ป้าพูดความจริงป้าไม่กลัวหรอกคนอย่างเขาอะนะ ปากพูดแต่ใจเขาอะไรอีกอย่างหนึ่งแหละ ป้ารู้คนแบบเนี้ย
ทีนี้ป้าติ๊นค่ะก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าโล่งใจมากขึ้นพอสาบานเสร็จเรียบร้อยก็โล่งใจ
ยืนยันว่าก็เดินหน้าสู้คดีต่อไป มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆแล้วก็ถูกยักยอกไปจริงๆ
ก็ป้าก็สบายใจดีไม่ได้กังวลอะไรสักอย่าง
เขาก็เขียนไงแต่ก็ไม่ได้เขียนเยอะไม่ได้สาบแช่งตัวเองอะไรเลยไม่เห็นเหรอ
แต่ขอให้มีอันเป็นไปอย่างเดียว
แต่ของป้าป้าแช่งให้ตัวเองตายถ้าป้าพูดไม่จริง
ก็ให้ตัวเองตายทำร้ายอะไรของเราเราก็ว่าไป

ก็ดูสิที่เขาเขียนคำสาบานมามีกันหรือเปล่า
แล้วจุดทูปปกติสาบานจุดทูปอันเชิญเทพเทวดาแค่สิบหกดอก
นี่พากันจุดคนละกรรมมาเลยไม่รู้อันเชิญใครสาบานอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นการสาบานแล้วอย่างนี้ถ้าจุดทูปถ้าเต็มกรรมอย่างนี้ทั้งสองคน
การสาบานก็ต้องจุดทูปแค่สิบหกดอกนี่แหละอันเชิญเทพเทวดา
ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนี่ยไอ้นี่จุดอะไรเนี่ยคนละกรรมเลย
คนละกี่ดอกมันซึ่งมันไม่มีความหมายเข้าใจไหม
เนี่ยค่ะก็ จำนวนทูบในการจุดของแต่ละคนเนี่ยก็เป็นประเด็น
เดี๋ยวเขามาคุยกันต่อในรายการไทยรัฐนิวโชว์
คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะมากันทั้งสามป้าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ